เดี๋ยวกินข้าวก่อน น้องก็เลยไปเล่นน้ำคนเดียวแล้วปรากฏ อืม
ว่าน้องจมน้ำค่ะอุ้ยเขาหากันตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นนะ
หากันห้าหกชั่วโมงไม่เจอแล้วภารกิจการค้นหาก็มาถึงเช้านี้ด้วย
สุดท้ายเจอนะคุณผู้ชมเนี่ยแต่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนค่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยคนที่อยู่ในชุมชนคงกระพันธ์ซอยสุขสวรรค์ห้าสิบห้
ที่พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการเนี่ยนะคะเหตุการณ์จริงมันเกิดตั้งแต่ช่วงเย็นประมาณสี่โมงแล้วดูสิกู้ภัยร่วมกตัญญูชุดประดาน้ำเนี่ยไปหาคนที่จมหายในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กองเรือรำน้ำกองเรือยุทธการสี่ศูนย์หนึ่งกองทัพเรือ
มาร่วมกันหาหมดเลยนะจนถึงดึกอะค่ะจากสี่โมงจนถึงประมาณสามสี่ทุ่ม
หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเพราะว่าช่วงนั้นคือยิ่งดึกกระแสน้ำมันก็ยิ่งสูง
แล้วมันเป็นช่วงที่กระแสน้ำแรงด้วยทีนี้เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นรองเท้าที่อยู่คู่นึงเนี่ยนะคะ
เป็นรองเท้าแตะแล้วก็มีกองเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานพยายามติดต่อญาติ
ของคนที่ศูนย์หายก็รู้แหละว่าผู้ที่ศูนย์หายเป็นเด็กมสี่อายุสิบเจ็ดปี
ชื่อว่านายทศพรสร้อยมณีนะคะ แล้วแม่รวมถึงยายของน้องเนี่ยมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
นะแล้วก็ลุ้นว่าเจ้าหน้าที่ลงไปดำเนี่ยจะเจอลูกจะเจอหลานของตัวเองไหมร้องห่มร้องไห้ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยคุยกับกลุ่มเพื่อนของน้องเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเย็น ตัวน้องทศพร
ชวนไปเล่นน้ำก็ไปกันทั้งหมดสี่คนเพื่อนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ
น้องทศพรไปเล่นคนเดียวสักพักนึงมีคนวิ่งมาบอกเอ้ยมีคนจมน้ำมีคนจมน้ำ
ตัวเพื่อนน้องยังไม่คิดเลยว่าเป็นทศพรเพราะว่าตอนแรกทศพรเขาบอกว่าว่ายน้ำเป็น
แต่ญาติของน้องอะบอกว่าทศพรว่ายน้ำไม่เป็น เนี่ยแล้วเพื่อนบอกนะว่าตอนที่ไปด้วยกันน่ะ
ผมก็รู้สึกแปลกนะเพราะเพื่อนผมมาเดินก้มหน้าแล้วก็ดูเหมือนกับเขาเศร้ายังไงก็ไม่รู้
ทีนี้เราก็ไปคุยกับคุณยายของน้องทศพรค่ะยายเล่าให้ฟังว่าหลานมาขอว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนนะยาย
เดี๋ยวจะกลับมาวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์อะค่ะแล้วหลานไม่ได้บอกด้วยว่าจะไปเล่นน้ำ
แล้วยายก็บอกว่าเออนะพูดถึงรางสังหรณ์เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอีกามาร้องมาบินอยู่บนหลังคาเนี่ย
จะมีคนมีอันเป็นไปคนในครอบครัวคนในบ้าน
ใช่แล้วจนมาหัวข้ามมารู้ว่าหลานจมน้ำนะคะ
คุณผู้ชมภารกิจการค้นหานี่ค้นหาต่อเนื่องนะ
จนเมื่อตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทางด้านพี่สะพ้ายของน้องทศพรแล้วก็ญาติญาติเนี่ยตามหา
ไปเจอเจอร่างของน้องลอยอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ลักษณะคือคว่ำหน้าค่ะ
เชื่อว่าที่น้องลอยขึ้นมาเพราะว่าอยากให้เจอ

เอาเรือลงไปแล้วก็ให้ลากร่างน้อง

แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปเห็นไหมเนี่ย
ต้องลากมากับเรือนี่เอาขึ้นฝั่งมาได้แล้วนะคะ